เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสิน
ใครจะไปคิดหรอว่าตัวเองจะขับรถไปชนม้า
แต่ผู้ชายคนนี้ขับรถไปจะกลับบ้าน
ที่จังหวัดขอนแก่นมาจากสกลนคร
ขับไปจู่มีม้าวิ่งออกมาจากข้างทางคุณ
ชนม้าม้าตายไปหนึ่งตัวแต่เขามาสามตัวนะคะ
อีกสองตัววิ่งกลับไปหายเข้าไปในป่า
แต่ว่าตอนนี้นอกจากรถพังแล้ว

เพราะฉะนั้นม้าที่ตายเห็นบอกว่าต้องตัดหูไป
ดูเลขดูเลขทะเบียนเขามีการตีตราไว้

โห ขับมาตามถนนปกติจู่ๆมีม้าวิ่งออกมาจากข้างทางเนี่ยสักค่ะ ตูมชนแบบนี้ใช่ค่ะ ชนแบบไม่ได้เบรกเลยอะค่ะ
ม้าก็กระเด็นไปเนี่ยนะคะแล้วรถก็ลากไปคนที่นั่งมาด้านข้างและถุงลมเนี่ยมันพองออกมานะนะ
มากันไว้คือลูกสาวเขาบอกเขาเป็นห่วงลูกสาวที่สุดนะคะคลิปคลิปนี้ถูกแชร์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ชื่อว่าหนูหนุ่ยนอนนาเป็นคลิปอุบัติเหตุรถเก๋งชนม้าอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่เจ้าของเฟซบุ๊กนี้ซึ่งก็คือคนโพสต์นี่นะคะ
ชื่อว่านายจารุวัฒน์ประทุมตะอายุสี่สิบสามปีเป็นครูอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แต่บ้านเนี่ยอยู่ที่สกลนคร เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็คือขับรถเก๋งจากขอนแก่นไปที่สกลนครไปตามเส้นทางขอนแก่นกาลสิน
พอผ่านช่วงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินมุ่งหน้ากำลังจะขึ้นเขาภูพาน
ลูกสาวเนี่ยนั่งไปด้วยด้านหน้าเนี่ยนะคะพอผ่านจุดนี้แหละ
สิบ กิโลเมตร ตรงกับช่วงบ่ายสามครึ่งพอดี ตอนนั้นช่วงนั้นขับรถประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เลนซ้ายจู่มีม้าวิ่งออกมาจากข้างทางสามตัวตัวแรกเนี่ยถูกชนอย่างจัง
รถเขาก็พังจากคลิปดูพังกระจกร้าวเลยนะคะ
ส่วนม้าเนี่ยกระเด็นขาหน้าข้างซ้ายหัก
ส่วนอีกสองตัววิ่งกลับหายเข้าไปในทุ่งนาค่ะหลังจากเกิดเหตุ
ลูกสาวที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บเล็กน้อย
อย่างไรก็ตามนะคะคนขับรีบแจ้งตำรวจสพสมเด็จ
เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุตอนนั้นที่ตำรวจมาถึงม้ายังไม่ตายนะคะ
แต่ไม่ทราบตัวเจ้าของม้าแต่ว่าไปพูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
แถวนี้มันมีคอกม้าอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แต่ยังไม่มีพยานยืนยันตำรวจก็ได้นำม้าตัวดังกล่าวเนี่ย
ไปที่สพสมเด็จด้วยเพราะม้าถือว่าเป็นของกลางนะคะ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อสืบสวนหาตัวเจ้าของม้าต่อไป
แต่ว่าจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเลยว่าเป็นเจ้าของม้า
แล้วม้ามันก็ตายไปแล้วนะคะพนักงานสอบสวนสพสมเด็จ
ก็เลยจะต้องตัดใบหูที่มีการตีเบอร์เอาไปให้ประสุทธิ์อำเภอสมเด็จตรวจสอบว่า
ม้าตัวนี้เป็นของใครเพื่อให้มารับผิดชอบ
เพราะตอนนี้ค่าซ่อมรถเขาบอกว่าอู่ประเมินมาแล้ว ค่ะ
โอ้โหงานนี้เจ้าของม้าผิดค่ะต้องมารับผิดชอบด้วยนะ
แล้ววิ่งออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ย